คดีนี้ก่อนนะครับคดีนี้เนี่ยวันนี้มีความคืบหน้านะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นความคืบหน้าในการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้ว
นี่ฮะท่านผู้ชมครับนี่คือผู้ชายที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ท่านได้ดูเมื่อวานนี้ ที่ไปหาหญิงสาวคนหนึ่งที่ห้องพักที่อพาร์ตเมนต์ที่สมุทรปราการ ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยมีคนไปพบเธอเป็นศพอยู่ในห้อง
ลักษณะเปลือยกายนะครับมีเลือดออกปากออกจมูกนะครับ
แล้วไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยพบว่าไม่กี่วันก่อนหน้านั้นเนี่ย
ที่เธอจะหายไปแล้วทางคุณแม่ต้องบอกเพื่อนให้มาช่วยดู
เพื่อนก็แจ้งนิติของอพาร์ทเมนต์ให้มาเปิดห้องดูเนี่ยแล้วพบเธอเสียชีวิตอยู่เนี่ย
นี่ภาพขวามือตอนที่ไปเจอศพนะฮะตอนเปิดห้อง
ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดคนที่มาหาเธอเนี่ยล่าสุดเป็นคนสุดท้ายก็คือผู้ชายคนนี้ฮะ

ใช่ค่ะที่ให้ดูภาพไปเมื่อวานนะคะว่าไปหาผู้เสียชีวิตคือตอนดึกแล้วนะคะ
แล้วก็เข้าไปในห้องของผู้เสียชีวิตชั่วโมงนึงแล้วก็เดินออกมาขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ตอนที่มาเนี่ยผู้ตายเขาก็เดินมารับนะ

ก็เลยยังเอ๊ะเขาอาจจะไม่ได้ทำร้ายก็ได้เธออาจจะมาเป็นอะไรเสียชีวิตในตอนหลังหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ

สุดท้ายผู้ชายคนนี้สารภาพว่าลงมือทำร้ายเขาจนเสียชีวิตจริงนะครับ
แล้วก็อ้างว่ากำลังคบหาอยู่กับผู้ตายได้สักเดือนนึงเดือนนึงได้อะนะ
แล้วเหมือนกับมีปัญหาเรื่องความหึงหวงนะ
หาว่าเขาไปมีผู้ชายคนอื่นอะไรยังไงเนี่ยนะครับ
หรือว่าจะรายงานล่าสุดจากการสืบสวนสอบสวนจะว่าอย่างไรเนี่ย

เอาเป็นว่าจับผู้ต้องหาได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสาวจิราพรนะครับ
อายุยี่สิบเจ็ดปีเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์เป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพู
ที่สำคัญก็คือหลังจากเจ้าหน้าที่ไปเจอศพ
แล้วมีการตรวจสภาพศพตามขั้นตอนในช่วงโควิดสิบเก้าเนี่ย

เธอติดโควิดนะครับก็ต้องรีบชาปนกิจศพไปทันทีเลยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ ที่เกิดเหตุเป็นห้องพักบนชั้นสองของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ที่ถนนศรีนครินทร์นะครับในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ ตอนที่เจอศพตั้งแต่
เย็นเย็นสามกันยายนเนี่ยที่ศพมีสภาพรอยเขียวช้ำอยู่ที่ลำคอลักษณะเหมือนกับถูกคนบีบคอด้วย
แล้วในห้องมีถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วอยู่ในห้องอยู่จำนวนเยอะพอสมควรนะครับแบบยังไม่ได้แกะกล่องก็มี
หลักฐานต่างที่เจอในห้องเนี่ย มันจะมีเรื่องของโทรศัพท์มือถือที่หายไปด้วยนะ
โทรศัพท์มือถือไอโฟนสิบสองของผู้ตายหายไปสร้อยข้อมือก็หายไป นะฮะ ค่ะ
นี่ที่ญาติญาติเขาบอกนะครับตำรวจก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เจอชายต้องสงสัยคนนึงมาหาผู้ตายเมื่อคืนวันที่หนึ่งกันยายน
มาเจอศพนี่คือช่วงเย็นเย็นสามกันยายนนะครับวันที่หนึ่งกันยายนกลางดึกเนี่ย
นางสาวจุราพรเนี่ยเดินออกจากห้องมารับผู้ชายคนนึงนะครับ
แล้วก็หายเข้าไปในห้องก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะออกมาคนเดียว
แล้วก็ไปหยุดคุยกับรอปภข้างล่างตอนขาออกแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไป
พนักงานสอบสวนสพเมืองสมุทรปราการเนี่ย
สามารถที่จะไปควบคุมตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
หลังจากตรวจสอบแน่ชัดว่าผู้ชายคนนี้คือคนก่อเหตุจริง
นะแล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับเอาไว้ก่อนแล้วด้วย
อายุสามสิบสามปี นะถูกจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นี่นะฮะนายเอกพฤษนะครับ
คือไปจับได้เนี่ยไปหลบอยู่ที่ห้องพัก
ที่จังหวัดปฐุมธานีนะฮะ

หลักฐานต่างที่เจอเนี่ยกางเกงยีนที่ใส่ในวันนั้น
เสื้อผ้าที่ใส่ในวันนั้นนะเสื้อยืดสีดำเสื้อแจ็คเก็ต
หมวกแก๊ปสีดำที่ใส่ในวันนั้นในกล้องวงจรปิด
ที่สำคัญก็คือโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
เอาไปสามเครื่องนะฮะ เอาไปสามเครื่อง
แล้วก็มีสร้อยข้อมือของผู้ตายที่หายไปด้วย
คือนายเอกพฤษเนี่ยถูกจับได้ในวันนี้เนี่ย
ยังให้การวกวนนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าที่ให้การวกวน
ก็เพราะว่าลักษณะเหมือนกับเมายาเสพติดอยู่
ยังมีฤทธิ์ของยาเสพติดอยู่เลยเบื้องต้นเขาอ้างว่าเขาคบหาอยู่
กับนางสาวจิราพรผู้ตาย คบหากันมาได้สักประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
คืนวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ยเขาบอกเข้ามาหาผู้ตายนะ
อันนี้ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะแล้วบอกว่าก็มีเพศสัมพันธ์กัน
จากนั้นมีปากเสียงกันเรื่องที่ผู้ตายเนี่ยคบซ้อน
เขาก็เลยพลั้งมือไปบีบคอผู้ตายจนเสียชีวิต
แล้วก็หลบหนีไปนะครับโดยเอาโทรศัพท์มือถือไปสามเครื่องนะ
เป็นโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย บอกว่าเอาติดมือไปด้วย
สร้อยข้อมือด้วยแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่เชื่อในคำให้การทั้งหมดนะครับ
ยังไม่ปากใจเชื่อนะครับต้องขยายผลต่อ
รอให้สะพงสภาพดีขึ้นกว่านี้แล้วสอบปากคำอย่างละเอียดได้
ตอนนี้ยังวกวนอยู่เมายาเสพติดอยู่
คือเพราะฉะนั้นเวลาในกล้องวงจรปิดตอนที่ออกไปเนี่ยตีหนึ่งตีสองเนี่ยมันจะเข้าสู่หนึ่งกันยายนแล้ว

การจับกลุ่มนายเอกพฤษเนี่ยนะครับคือหลังจากที่ชุดสืบสวนไปตรวจสอบ
ก็คือนี่แหละฮะหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละนะครับ
มาหาผู้ตายที่ห้องแล้วก็เดินออกไปนะครับผู้ชายคนนี้ลงมาข้างล่างนะ
ก่อนจะขี่จักรยานยนต์ออกไปหยุดคุยกับรอปภที่ด้านหน้าอาคารสักพักนึง
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หลังจากนั้นคุณแม่ของผู้ตายเนี่ยเขาบอกปกติเขาคุยกับลูกสาวบ่อยนะ
ติดต่อกันบ่อยนะครับ แม่อยู่หนองบัวลำพูมีหลานสองคนก็คือลูกของผู้ตายเนี่ย
ที่คุณแม่เขาดูแลให้อยู่ยังคุยยังนัดหมายกันอยู่เรื่องจะไปซื้อรองเท้าให้กับหลาน
แล้วติดต่อไม่ได้ติดต่อยังไงก็ติดต่อไม่ได้
ก็เลยติดต่อมายังเพื่อนของลูกนะเพื่อนของลูกสาวก็เลยโทรมาถามที่อพาร์ทเมนต์
แล้วบอกทางบ้านติดต่อไม่ได้ช่วยขึ้นไปดูที่ห้องให้หน่อย
ทางเจ้าหน้าที่ที่อพาร์ทเมนต์บอกเอากุญแจสำรองขึ้นไปแล้ว
จะไขห้องขึ้นไปดูแล้วปรากฏว่าพอเปิดห้องเนี่ยเอ้าห้องไม่ได้ล็อก
เปิดเข้าไปดูเธอเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
ผลชนะสูตรเนี่ยผลชนะสูตรพบว่าผู้ตายเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจนะฮะ
ก็ตรงกับร่องรอยที่ถูกบีบคอแล้วก็พบว่าติดโควิดด้วยก็เลยชาปนกิจไปแล้ว
ภูมิกับการ ชุดสืบสวนของตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการพันตำรวจเอกปิยวุฒิแก้วมณีบอกว่า
จากการสอบปากคำในเอกพฤษ อ้างว่าคบหากับผู้ตายมาได้ระยะหนึ่ง
ตอนที่มาหาที่ห้องเนี่ยทะเลาะกันอย่างรุนแรง
เนื่องจากหึงหวงคิดว่าผู้ตายไปมีผู้ชายคนอื่นอีก
ก็เลยบีบคอเขาจนเสียชีวิตแล้วก็เอาทรัพย์สินเข้าไป
ซึ่งผู้ต้องหาสารภาพว่าลงมือก่อเหตุทำร้ายเขาจนเสียชีวิตจริงก่อนจะหลบหนีไป
แต่ยังสอบปากคำอย่างละเอียดมากกว่านี้ไม่ได้
ส่วนเรื่องจะถึงขั้นขู่บังคับเอาเงินจากผู้เสียชีวิตหรือเปล่า
ไปไปจี้ชิงทรัพย์เขาหรือเปล่า
ไปทำร้ายเขาเพื่อจะเอาทรัพย์สินหรือเปล่า

แต่เบื้องต้นไม่พบว่ามีการบังคับเอาเงินจากผู้ตายนะ
ตรวจสอบประวัติย้อนหลังพบว่านายเอกพฤษเนี่ย
เคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนนึงมาก่อน
มีหมายจับอยู่ที่สอนอบังนานะฮะตอนนี้หมายจับยังติดตัวอยู่
แล้วพฤติกรรมเนี่ยพบว่านายเอกพฤษ
ก่อเหตุก่อคดีมาหลายครั้งในพื้นที่กรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง
เคยติดคุกเพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนเมษายนต้นปีที่ผ่านมานี่เอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทางตำรวจภูทรภาค
หนึ่งจะแถลงข่าวนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ค่ะ เขาเขาให้การว่าเขาคบกันแล้วเขาทะเลาะกันนะครับ คือคือ
ที่บอกอันนี้อันนี้คือคำให้การของเขานะครับมันยังไม่ใช่มันยังไม่ได้ถูกพิสูจน์ว่าเป็นข้อเท็จจริงยังไงนะครับ เพราะตอนนี้เราฟังแต่คำให้การเขาอยู่แต่เราต้องไปดูพยานแวดล้อมและพยาน
หลักฐานอีกหลายๆอย่างว่ามันเป็นยังไงนะครับ ทีนี้มันมีอีกคำถามหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะแล้วนายเอกพจน์ผู้ต้องหานี่จะติดโควิดไหม
เพราะว่าผลตรวจชนะสูตรศพของผู้ตายนี่เขาติดโควิดนะครับ
ซึ่งจากการตรวจเบื้องต้นตอนที่จับได้เนี่ย

ไม่พบเชื้อโควิดต้องรอตรวจอย่างละเอียดเพิ่มเติมต่อไปด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนี้ถูกคุมตัวไปคุมขังเอาไว้ที่ห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา
ที่สพเมืองสมุทรปราการนะครับท่านผู้ชมครับ

ระหว่างการสอบปากคำเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่ามีแฟนของนายเอกพฤษ
แฟนของผู้ต้องหาเขาทำงานเป็นรอปภของห้างแถวรังสิตนะ
นี่ฮะบอกคบกันได้ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยก็มาหา
บอกเธอคบกับนายเอกพฤษเนี่ยนะรู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊กแล้วก็คบหาดูใจกัน
วันนี้รู้ข่าวว่าถูกจับก็เลยมาดูนะ
สงสัยก็ยังตกใจอยู่ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
รายงานจากตำรวจเนี่ยที่เราได้รับรายงานมานะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าแถลงข่าวอย่างละเอียดเนี่ยพรุ่งนี้สิบเอ็ดโมงตำรวจจะแถลงข่าวนะครับ
และอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าผู้ต้องหาเขามีแฟนนะคะ
แฟนสาวของเขาเนี่ยแฟนของเขาเนี่ยก็ให้ข้อมูลเพิ่มค่ะ
บอกว่าเธอรู้จักกับผู้ต้องหาคนนี้ผ่านทางเฟซบุ๊ก อ่า
คบหากันมาเดือนนึงแล้วก็ห่างกันไปไม่ได้ติดต่อกันแล้ว
เมื่อวานนี้ผู้ต้องหาติดต่อไปขอความช่วยเหลือจากเธอ
ที่ผ่านมาตัวแฟนสาวของผู้ต้องหาบอกว่า
ตัวผู้ต้องหาคนนี้ก็ไม่ได้มีพฤติกรรมรุนแรงอะไรไม่เคยทำร้ายเธอมาก่อน
ส่วนการที่ตัวผู้ต้องหาไปหาผู้เสียชีวิตที่คอนโดมิเนียม
จะไปร่วมหลับนอนของกับผู้เสียชีวิตหรือไม่เนี่ย
แฟนสาวบอกไม่รู้ไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้ผู้ต้องหาไม่เคยเล่าให้ฟัง
แฟนสาวของผู้ต้องหาก็เลยบอกว่าตกใจมากเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิด ขึ้นคือห่างกันเดือนหนึ่งแล้วค่ะพี่
ไม่คิดเลยว่าแฟนนุ่มของตัวเองจะไปก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ครับกับหนูเขาไม่เคยมี เพิ่งติดต่อไปเมื่อวาน ไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ ไม่มีอะไร ไม่ได้บอกค่ะพี่ แล้วที่ผ่านมาเขามีพฤติกรรมไปนอน
หนูไม่เคยเห็นนะคะพี่เพราะว่าเขาไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
เรื่องทำร้ายร่างกายหรืออะไรเนี่ยไม่เคยมี ไม่เคยมีค่ะ

เราเคยรู้ไหมคะว่าแฟนเรามีต้องคดีแบบนี้มาก่อน

คือหลังจากผู้ต้องหาไปให้ปากคำและทำบันทึกการจับกลุ่มเสร็จน่ะนะคะ
ตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาออกจากห้องสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
นำตัวไปสพสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการเพื่อคุมขังค่ะ
ระหว่างคุมตัวแล้วก็ไปที่รถกระบะค่ะ
กระบะของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จอดรออยู่ใช่ไหมคะ
ผู้ต้องหาเนี่ยตาลอยดูอ่อนเพลีย คล้ายกับยังเมาอยู่เลยนะคะ ครับ
คือเจ้าหน้าที่ต้องพยุงแขนสองฝั่งเหมือนกับผู้ต้องหาเดินไม่ไหวแล้วก็ซึมอะค่ะ
นักข่าวก็ถามว่าลงมือก่อเหตุจริงไหมผู้ต้องหาเงียบแต่พยักหน้าเนี่ยนะคะจังหวะที่เดินเห็นไหมคะ
ก็ต้อง หิ้วแขนสองข้างอะแล้วเหมือนจะเดินไม่ไหว เดี๋ยวลองดูจังหวะช่วงนี้นิดนึงค่ะ
พูดได้เนาะ อันนี้คือเราเราขึ้นไปนี่คือวันนั้นคือ ทะเลาะกันเพราะว่าเขามีคนอื่นหรือว่ายังไงคะเรื่องชู้สาวหรือยังไง อยาก จะบอกอะไร กับครอบครัวคนตาย ไหมคะ จะมีอะไรจะครอบเอ่อจะพูดคุยกับครอบครัวคนตายไหมคะพี่พูดสักหน่อยพูดได้เนาะ อันนี้คือ เราเรา ขึ้นไป นี่คพี่ มีอะไรอยากจะพูดไหมมีอะไร จะพูดไหมอุ้ย มีอะไรจะพูดไหมคะพี่ือวันนั้นคือเมายาไอซ์ถูกต้องไหมคะ แล้วเรา ไปฆ่าเขาทำไม พี่เขาต่อว่าเรา มีอะไรอยากจะพูดไหมคะ
โอ้ เขาต่อว่าใช่ไหมคะ
สุดท้ายตำรวจก็บอกว่าคือผู้ต้องหายังไม่สามารถให้การอะไรได้มากนักนะคะ
เพราะว่ายังมีอาการซึมจากการเมายาเสพติดอยู่เลย
แฟนได้เดือนหนึ่ง ล่าสุดเมื่อเย็นบอกเพิ่งรู้จัก
ทางทวิตเตอร์ ลักษณะเหมือนกับจะมีการติด ค่ะ
ต่อให้เงินให้ทองแล้วก็จะมาร่วมหลับนอนด้วยอะไรประมาณอย่างนี้
คือท่านผู้ชมครับ ทีมข่าวของเราเนี่ยได้คลิปมาจากเพื่อนของผู้ตายนะฮะ
เพื่อนของนางสาวจิราพรเนี่ย คือเป็นคลิปที่นางสาวจิราพรเนี่ย
เดียวกับที่นายเอกพฤษเนี่ยมาหา นะ คือเสียงของนางสาวจิราพรเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ท่านฟังนะฮะแต่เธอพูดประมาณว่า
มันไม่สามารถบอกให้ยามมาส่งได้หรอกไม่มีสิทธิ์เพราะไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่

มันไม่สามารถบอกให้ยามมาส่งมันได้หรอก มันไม่มีสิทธิ์เพราะมันไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่
ซึ่งไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยเธอหมายถึงใคร ค่ะ นะตรงนี้นะฮะว่าเธอหมายถึงใครนะครับ
แล้วเป็น เหตุการณ์เกิด ขึ้นตอนไหนตอนก่อนที่นายเอกพฤษจะมาหา ตรงนั้นไม่ได้อาศัยอยู่
แล้วเธอไปรับตรงทางเดินตรงบันไดหรือว่าอะไรยังไงนะครับ
เราได้รับข้อความการสนทนาทางไลน์ทางแชทไลน์ของผู้ตายกับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง
เป็นข้อความที่นางสาวจุราพรผู้ตายเนี่ย ได้ส่งเรื่องราวการถูกทำร้ายนะ
บอกว่าถูกอดีตแฟนทำร้ายเนี่ยไปให้เพื่อนดูนะข้อความแชทนี้เนี่ย สิบแปดมีนาคมหกสี่ นะครับ
นางสาวจิราพรบอกกับเพื่อนว่าเกือบไม่มีชีวิตรอดและโชคดีที่ไม่ถูกตี
แล้วก็ส่งคลิปสั้นของแฟนนุ่มไปให้เพื่อนดูด้วยนะ
ตอนสิบนาฬิกาสามนาทีเป็นคลิปที่ถ่ายติดผู้ชายคนนึง
ที่เป็นอดีตแฟนนุ่มของเธอ แล้วคลิปนี้คาดว่าเป็นช่วงที่เธอถูกทำร้ายมีปากเสียงกัน
ใช้ความรุนแรงทำลายข้าวของในห้องพักด้วย
คลิปมันจะสั้นแค่ประมาณสักสองวินาที นี่ฮะ ค่ะ
แล้วผู้ตายเนี่ยบอกกับเพื่อนว่าถูกบีบคอสามรอบ ถูกบีบปากให้พูด
เพื่อนก็บอกว่าให้ตีตัวออกห่างซะหนีไปจากผู้ชายคนนี้ซะ

หากันในลักษณะตัดเพาะบอกเจ็บใจที่ปล่อยให้คนแบบนี้เข้ามาในชีวิต
มีแชทการสนทนาของผู้ตายกับเพื่อนเมื่อสิบแปดพฤษภาคมปีหกสี่
นี่ย้อนไปถึงพฤษภาคมนะฮะสิบแปดพฤษภาคม
ผู้ตายส่งภาพแขนที่มีรอยแดงช้ำกับมีรอยสักมาให้
แล้วบอกกับเพื่อนว่าดีที่ยังมีลมหายใจจากการถูกอดีตแฟนหนุ่มทำร้าย
ซึ่งไม่แน่ใจว่าหมายถึงคนไหนนะเพราะว่านายเอกพฤษเขาบอกเขาเพิ่งเจอใช่ไหม
รู้จักทางทวิตเตอร์หรือถ้าคบกันเป็นแฟนก็เดือนนึง
แต่ตรงนี้คือสิบแปดพฤษภาคมหกสี่ นางสาวจิราพรบอกว่าตัวเองเนี่ย
ขอเลิกกับฝ่ายชายไม่มีความสุขนะแล้วบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยชักปืนขู่จะยิง
ไม่ให้หนี อยากจะออกจากตรงนี้เหลือเกินมันเจ็บปวดมาก
แล้วถูกอดีตแฟนนุ่มเนี่ยยึดกุญแจรถไปด้วยยึดโทรศัพท์มือถือด้วย
เปลี่ยนรหัสผ่านด้วยจนไม่สามารถใช้งานโทรศัพท์มือถือได้
เพื่อนของผู้ตายก็เลยแนะนำบอก ให้รอ ตอนที่แฟนเนี่ยเผลอแล้วหนีออกมาสิ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยนางสาวจิลาพรบอกกับเพื่อนนะบอกว่ากำลังหาทางอยู่
อังคารสามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา นางสาวจิราพรเนี่ยบอกกับเพื่อนบอก
อดีตแฟนนุ่มตามมาง้อขอคืนดีก็ตอบไปว่ามีคนคุยใหม่แล้ว
อดีตแฟนนุ่มบอกว่างั้นก็ดูแลตัวเองดีนะเป็นห่วง
เธอก็กล่าวทิ้งท้ายกับเพื่อนบอกกลัวใจฝ่ายชายเหลือเกิน
นะก่อนที่จะติดต่อไม่ได้

เมื่อวันที่สามกันยายน
ท่านผู้ชมครับ ที่ท่านผู้ชมดูนี่คือคลิปช่วงไปจับตัวในเอกพฤษนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับได้รับมานะครับ
ตามเวลาในภาพเนี่ย สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
วันนี้นี่เอง ห้ากันยายน
ท่านเห็นตอนต้นเนี่ยที่ว่าถูกจับได้เป็นภาพนิ่ง
นั่งอยู่ในห้องนี่คือคลิปเหตุการณ์ตอนบุกเข้าไปจับเลยนะครับ
ตอนเข้าไปเนี่ยยังนั่งแบบมึนงงอยู่เลย ค่ะ
คือยังเมายาเสพติดอยู่อะ นี่ฮะนี่โทรศัพท์มือถือ
อาจจะเป็นเครื่องของผู้ตายหรือเปล่าที่เอาของเขาไป
นี่ฮะมีอยู่สามเครื่องที่เจอเนี่ยครับ

ส่วนผู้ตายเนี่ยหลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปพบศพแล้วก็ตรวจเนี่ย
แล้วพบว่าติดโควิดเนี่ยนะฮะที่ พบเชื้อโควิดจากศพของนางสาวจุฬาพร
เนี่ยเมื่อวานนี้ มีพิธีชาปนกิจนะครับที่วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ตะบนบางปูใหม่
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับคุณแม่กับญาติญาติก็มาจาก
หนองบัวลำพูนะฮะไม่สามารถรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดได้
เนื่องจากติดโควิดนะครับ คือที่ตรวจพบโควิดเนี่ย
คาดว่าอาจจะเป็นเชื้อตายก็ได้ค่ะเพราะว่าทางครอบครัวให้ข้อมูลบอกว่า
นางสาวจิลาพรเนี่ยเขาติดโควิดนะแต่เขารักษาหายแล้วนะฮะ
แต่อย่างไรก็เพื่อความปลอดภัยฮะทางเจ้าหน้าที่ก็เลย
ต้องเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนแล้วก็มีพิธีชาปนกิจไปก่อน
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะ ค่ะ คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปคุยกับ
อดีตสามีของนางสาวจิราพรผู้เสียชีวิตนะคะ ครับ
เขาก็ให้ข้อมูลว่าก็เลิกรากันไป ห้าถึงหก ปีได้แล้วนะคะ
มีลูกสาวด้วยกันสองคนเดิมทีตอนที่คบกัน
ทำงานก่อสร้างด้วยกันที่จังหวัดชนบุรีพอเลิกรากันไปก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย
ลูกสาวทั้งสองคนอยู่ในความดูแลของแม่อดีตภรรยาที่หนองบัวลำพู
วันที่รู้ข่าวว่าอดีตภรรยาเสียชีวิตก็คือสามสิบเอ็ดสิงหาคม
เพราะว่าแม่ของอดีตภรรยาโทรศัพท์ไปบอกค่ะว่าติดต่อนางสาวจิราพรไม่ได้
โทรศัพท์ไปก็ไม่รับสายนางสาวจิราพรไม่โทรศัพท์ไปหาลูกสาวทั้งสองคนเลย
ก็เลยรู้สึกว่ามันผิดปกติอยากให้ช่วยตามหา
แต่ตัวอดีตสามีบอกว่าก็ไม่รู้จะไปช่วยตามหาที่ไหนก็พยายามประสานเพื่อน
จนสุดท้ายตามหาสำเร็จแล้วก็มารู้ข่าวว่าค่ะว่าอดีตภรรยาเสียชีวิตในห้องพัก
ตัวเองก็รีบไปนะคะ รีบไปที่จุดเกิดเหตุแต่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ครับ
แต่ก็มีหลักฐานที่เพื่อนของนางสาวจิราพรส่งมาให้ดูเป็นหลักฐานข้อความสนทนากัน
ที่ระบุว่าตัวนางสาวจิราพรอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งในคืนวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
คือในฐานะอดีตสามีเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
คาดคิดว่าอดีตภรรยาจะเสียชีวิตสลดแบบนี้ส่วนเรื่องของการทำงานรู้แค่ว่าอดีตภรรยาขายของออนไลน์
รับงานรีวิวสินค้ารู้แค่นี้จริงๆค่ะวันนี้อดีตสามีก็ไปที่สภ.เมืองสมุทรปราการ
ไปให้ปากคำเพิ่มเติม ก็ได้ไปเอาข่าวของเครื่องใช้ส่วนตัว
ของนางสาวจิราพรออกจากห้องพักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ทีนี้ค่ะอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับอดีตภรรยาด้วย
เพราะว่าตอนนี้ลูกสองคนก็สูญเสียแม่ไปนะคะ
แม่แม่เขาโทรมาหาผมให้ผม
แม่บอกว่าให้ไปตามหาให้หน่อย
เพราะว่าผมอยู่ใกล้ไงผมอยู่แถวนี้ไง
เขาเลยบอกว่าให้ผมไปให้หน่อยไปตามหาน้องให้หน่อย
ปกติเขาจะติดต่อหาลูกกับแม่ตลอดทุกวัน
แต่แม่เขาน่ะโทรหาโทรหาลูกเขาโทรไม่ติด

ลูกติดต่อไม่ได้โทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้

นี่แหละค่ะตัวอดีตสามีก็เลยบอกว่าก็นั่นแหละ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละที่เห็นผู้ชายคนนึง
เข้าไปหาตัวอดีตภรรยาที่ที่พักนะคะแล้วก็ออกไปอย่างใจเย็น

เพราะว่าหลักฐานตรงนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้
ก็ถือเป็นหลักฐานสำคัญค่ะ
คุณแม่ก็ขึ้นมาที่กรุงเทพก็ชาปนกิจศพลูกสาวเมื่อวาน

แล้วก็รับเท่ากระดูกกลับไปที่บ้านที่หนองบัวลำพูนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรา
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐที่หนองบัวลำพูเนี่ยเราไปที่บ้านของนางสาวจิราพรนะครับ
อยู่ที่บ้านทุ่งโปร่งตะบนกุฎจิก อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ

ก็ได้กระดูกของลูกสาวมานะครับมาทำบุญที่บ้านคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้าน
คุณพ่อกับคุณแม่บอกว่านางสาวจิราพรเนี่ยชื่อเล่นเนี่ยคือน้อยหนา
นะ น้อยหนาเนี่ยเป็นลูกคนที่สามในบรรดาลูกห้าคนของคุณพ่อกับคุณแม่
แม่บอกว่า เธอออกโรงเรียนตามพ่อแม่พี่ชายพี่สาวไปทำงานรับจ้างก่อสร้าง
ตอนนั้นตั้งแต่ยังไม่จบมสองด้วยความที่ฐานะครอบครัวในยากจน
พอโตขึ้นนะทางน้อยหนาเธอก็ได้แต่งงานมีครอบครัวตอนอายุสิบแปดนะครับ
แล้วก็มีลูกสองคนด้วยกันนะจากนั้นก็เลิกกับสามีไป
ตอนที่เลิกกับสามีเนี่ยลูกสาวอายุสามขวบกับสองขวบ
จากนั้นทางนางสาวจิราพรผู้ตายเนี่ยเธอก็ขอแม่เข้ากรุงเทพ บอกว่าจะไปรับจ้าง
ขายพวกเสื้อพ่งเสื้อผ้าแว่นตาเครื่องสำอางอะไรก็ว่ากันไป สุดท้ายก็ผันตัวเองไปเป็นแม่ค้าออนไลน์
ขายเครื่องสำอางและเสื้อผ้า แม่บอกว่าที่ติดต่อลูกสาวได้เนี่ยล่าสุดครั้งสุดท้ายคือเย็นสามสิบสิงหาคม
หลานสาวสองคนนะก็คือลูกสาวของนางสาวจิราพรเนี่ยบอกอยากได้สเก็ตบอร์ดนะให้ยายเนี่ยโทรหาแม่ให้หนูหน่อยก็โทรไปก็คุยกันทางนางสาวจิราพรเขาก็รับปากบอกเดี๋ยวจะส่งสเก็ตบอร์ดมาให้แล้วจะส่งโทรศัพท์มือถือมาให้กับลูกสาวสองคนคนละเครื่องด้วยจากนั้นก็ติดต่อกันไม่ได้อีกนะฮะคือตั้งแต่๓๐สิงหาค
มจนสามกันยายนเนี่ยก็ยังติดต่อไม่ได้แม่บอกว่า แม่ก็พยายามติดต่อไปยังเพื่อนๆของลูกสาวนะให้ช่วยตามหา จนสุดท้ายเนี่ยรู้ว่าไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์จุดเกิดเหตุเพิ่งไปอยู่ได้หนึ่งเดือน
พอทางอพาร์ตเมนต์เข้าไปดูให้ก็พบว่าเสียชีวิตอยู่ในห้องแล้วก็ติดโควิดด้วย ก็เลยจำเป็นต้องฌาปนกิจที่สมุทรปราการแล้วก็เก็บกระดูกใส่ห่อนะกลับมาที่บ้าน
แล้วก็มีเงินหนึ่งร้อยหกบาท คุณแม่บอกว่าเงินหนึ่งร้อยหกบาทเนี่ยเป็นเงินของลูกสาวที่เป็นทรัพย์สินที่เหลืออยู่ในห้อง
ท่านผู้ชมฮะโอ้โห คือแม่บอกสร้อยคอมือของลูกสร้อยคอของลูกโทรศัพท์มือถือของลูกหายไปหมดเลย
เงินสดผู้ต้องหาบอกเอาไปสามพันกว่าบาท แม่ได้คือกระดูกของลูกสาวกับเงินหนึ่งร้อยหกบาท
ยิ่งมาทราบจากอดีตสามีของลูกสาวว่าแพทย์เนี่ยแจ้งว่าลูกสาวเนี่ยถูกบีบคอ
จนเสียชีวิตแม่บอกแม่เสียใจมากอยากให้กฎหมายบ้านเมืองเอาผิดกับคนร้ายให้ถึงที่สุด
ตอนนี้สงสารที่สุดก็คือหลานสาวสองคนนะ
ที่ต้องกำพร้าแม่เพราะปกติ ผู้ตายเนี่ยเขาเป็นเสาหลักของครอบครัว
ตอนนี้ไม่มีแล้วเนี่ยไม่อยู่แล้วลูกสาวคนนี้เนี่ยแม่บอก
แม่ไม่มีปัญญาจะส่งหลานเรียนนะคือเรียนอยู่ที่เก่าเนี่ย
ลูกสาวเนี่ยเขาส่งตอนนี้คงต้องเอาหลานสองคนเนี่ย
กลับมาเรียนโรงเรียนใกล้บ้านค่ะเพราะว่าโรงเรียนใกล้บ้านเนี่ย
เป็นโรงเรียนของรัฐบาลที่ไม่มีค่าใช้จ่าย
วันนี้เราขออนุญาตคุณแม่ไปดูกระดูกของลูกสาวที่นำกลับมาที่บ้านนะครับ

คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะจัดงานทำบุญตักบาทให้กับลูกสาวนะ
ตั้งแต่วันนี้เลยถึงวันที่เจ็ดกันยายนนะครับ
นี่ฮะนำกระดูกมาวางอยู่ตรงนี้ที่บ้านนะครับ
ญาติญาติทุกคนบอกว่าขอให้ตำรวจเนี่ยเอาผิดดำเนินคดีกับคนร้ายให้ถึงที่สุด
โดยเฉพาะทรัพย์สินต่างของผู้ตายเนี่ยขอให้เอาคืนมาให้ได้
อย่างโทรศัพท์มือถือเนี่ยผู้ต้องหาบอกเอาไปสามเครื่อง ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ของผู้ตายเครื่องเดียวนะฮะอีกสองเครื่องเนี่ย
คือโทรศัพท์มือถือที่ผู้ตายเนี่ยเขาตั้งใจจะซื้อส่งไปให้ลูกสาวสองคน
นี่ฮะเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยนะครับ
เหลือเงินย่ายร้อยหกบาทตำรวจว่าคนเดียวขึ้นให้ ร้อยหกบาทกับกระเป๋าเงิน ก็ได้ได้มากก็ได้ หมูมาเบิ่งแล้วก็เอาใส่ถุงไว้นี่
ไว้มีเท่านั้นละ อันได้ยินได้ยินว่าแกมีสอยสอยแขนแล้วก็มีข้อแล้วก็มีท่อ
ศัพท์ว่าแม่ที่ซื้อโทรศัพท์ส่งไปให้ลูกสาว
ลูกสาวก็รอรอรอจนว่าฮอดมือแม่สิ้น
ยายออกกลับบ้านไม่แค่นี้เพิ่นว่า
โอ้โหไปก่อเหตุหลายคดีนะคะ

เคยก่อเหตุหลายคดีเดี๋ยวค่อยไล่เรียงแบบนี้ค่ะ
คือทีมข่าวของเราเนี่ยไปที่สอนอบังนา
เพราะได้ข้อมูลมาว่านายเอกพฤษ
ไปทำร้ายผู้หญิงในพื้นที่บางนา

เราไปถามร้อยตำรวจเอกวีรศักดิ์บอดทองบ่อ
รองสารวัตรสอบสวนสนบังนานะคะ

ได้รับแจ้งความจากผู้เสียหาย

ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงคนนึง

ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคนเดียวกันกับที่ฆ่านางสาวจิราพรที่สมุทรปราการนะคะ

มาข่มขู่มาบังคับเอาเงินจากผู้เสียหายนะคะ

ก่อเหตุในพื้นที่สอนอบังนาเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นต่อเนื่องจากที่สมุทรปราการ
พฤติการของนายเอกพฤษก็คือ

ไปพบผู้เสียหายที่โรงแรมตอนทุ่มหนึ่ง
ต่อมาตอนประมาณสามทุ่มสี่สิบ
นายเอกพฤษบีบคอผู้เสียหายนะคะ
คร่อมทับตัวและบังคับ
ให้เข้าแอปพลิเคชันธนาคาร
บอกรหัสและโอนเงินจากบัญชีผู้เสียหายไปบัญชีของนายเอกพฤษค่ะ

เหลือเงินค้างบัญชีเอาไว้ให้ผู้เสียหายแค่สองร้อย
แล้วก็เอาโทรศัพท์ของผู้เสียหายไปเครื่องหนึ่ง
แล้วก็ขู่ว่าถ้าไม่ยอมโอนเงินให้

ค้างคืนอยู่ที่โรงแรมนะคะ

ออกจากโรงแรมตีห้า สองกันยายน
ผู้เสียหายก็เลยไปแจ้งความสองกันยายนนะคะที่สอนอบังนา

แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากที่ไปก่อเหตุฆ่านางสาวจิราพรที่ห้องพักที่สมุทรปราการ

ในพื้นที่สอนอบางขุนเทียน

ตั้งแต่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพัน

แล้วก็ถูกออกไหมจับดำเนินคดี

วันนี้ตำรวจสนบังนาก็เลยบอกว่าพอมีการออกหมายจับในเอกพฤษ
ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวโดยใช้กำลังประทุษร้าย
เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจ
วงเหนียวกักขังผู้อื่นและชิงทรัพย์เนี่ยค่ะ

เราก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงแรมนะคะในพื้นที่บางนาค่ะ
เขาก็บอกว่าก็หนึ่งกันยายนในเอกพฤษเนี่ยมาที่โรงแรม
แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมาสูบบุหรี่ตอนห้าทุ่ม
ออกไปคือเช้าวันที่สองกันยายน

ก็กลับไปบ้านพักก็เลยไม่รู้ว่าตำรวจมาที่โรงแรม
มาตามเรื่องนี้มาสอบปากคำพนักงานโรงแรมด้วย
จนมารู้ข่าวว่านายเอกพฤษ
ทำร้ายร่างกายผู้เสียหายที่มาพักที่โรงแรม

สุดท้ายผู้เสียหายก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สอนอบังนา

มาวันที่ผู้ชายคนนั้นถามตอนกลางวันแล้ว
ผมถามว่าพอผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำงาน

มีข้างบนมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
เพราะว่ามีเรื่องมีผู้หญิงโดนทำร้าย
แล้วก็กลับไปแล้ว อืม แสดงว่าก่อเหตุทำร้ายผู้หญิงจนแบบ จนเคยชินอะหลายครั้งหลายหน นี่นะคะ ใช่ค่ะติดคุกแล้วก็ยังไม่เข็ดออกมาก็มาก่อเหตุอีกในลักษณะคล้ายๆกันเลยในทุกๆเหตุการณ์นะคะ คุณผู้ชมมาดูเหตุ ครับ